กลับมาหลังจากที่มีมรสุมข่าวเลิกรากัน
ลุ้นกันมาพักใหญ่ณเดชน์ยายานะฮะณเดชน์คุกิมายะ
กับยายาอุรัสยาเนี่ยก็มีข่าวลือ
แบบโอ้โหนางเอกกำลังกิ๊กกักกับผู้ชายที่ชื่อพอช

เด็กเรียนจบเมืองนอกเป็นนักกีฬาหล่อ

จนทำให้หัวใจความรักของณเดชน์ห่างเหินกัน
ล่าสุดณเดชน์ก็ควงยายาออกมาเคลียร์ชัด
โดยบอกว่าสำหรับเรื่องที่เรามีปัญหากันนั้น

แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาคุยกันแบบจริงจังแต่อย่างใด

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์เขากัน ดูดูดูดู
จากการเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะสุดท้ายสุดท้ายแล้วจะจบยังไงผมว่าความเป็นเพื่อนหรือความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีทางจางหายไปหรอกมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่แบบอยู่ในความทรงจำที่ประทับใจอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตามนี้เลยค่ะ แต่มันก็คงไม่มีวัน
ว่ารักกันเพราะว่าต้องทำงานแบบต้องแบบเหมือนกับขายงานได้อะไรแบบเนี้ยไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เออ
กลับมาที่คำถามเมื่อกี้ ยืนยันว่ายังรักกันเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ค่ะ ยังรักกันดีอยู่ใช่ไหม ก็

ผมก็รักเขาแหละครับเพราะว่าเขาก็เป็น เราอยู่
อยู่ด้วยกันมาเรียนรู้ชีวิต

ทั้งแบบ ไปแล้ว ย่ามวน ไม่พูดพูดตรงคือความรักไม่ได้
รูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามคนที่ทำงาน
กันรู้จักกันมา ผ่านอะไรด้วยกันมาเพราะมันมันมีเรื่องของความรัก

เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันนี่

ก็บอกรักเราผจญอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย

อีแองอีแองอีแอง คุณจะเชิญอะคุณพูดเลย ไม่เดี๋ยว อีเสียมเชิญอะอี เสียมเชิญ แอง จี้ใบบัว
ตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดอีนี่

ไม่ก็ในฐานะที่เป็นนักข่าว

การตอบคำถามสมมุติอย่างเคยถ้าเราเป็น

ยังแบบยัง คือลักษณะเหมือนพูดว่า

ตรงๆคือความรักมีได้หลากหลายรูปแบบ
ยังไงคนที่ทำงานด้วยกันรู้จักกันมา

มันมีเรื่องของความรักอยู่แล้ว

มันไม่ผิดที่ผมจะพูดอะไรออกมาแบบนี้

ผมคงไม่พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็ยาย่านางก็เขิน

ย่า แหมแล้วพาดหัวซะ
ณเดชน์บอกรักยายากลางวงสื่อ

เมื่อกี้พูดคำว่ารักไหมคะ ก็รักอะเขาก็พูดว่ารักแต่รักมีหลายรูปแบบ
มีสื่อไหมคะ มีสื่อมวลชนไหมคะ มีสื่อไหม ก็คือรักกลางบอกรักกลาง อ๋อกลางสื่ออ๋ออีนี่ กลางวงสื่อเลยค่ะเมื่อกี้ แต่เขาก็พูดนะนักข่าวที่จริงแล้ว

ราะเรื่องงานหรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยว บอกว่าทั้งคู่
ที่กลับมาคุยกันที่จะต้องมาออกงานคู่กันเพราะว่า

ยายาทุกวันนี้มีแฟนใหม่หรือยัง

เงียบนิ่งเงียบเลย

ลองวิเคราะห์สิ วิเคราะห์สิ ใช่ไหม

ไม่คุณแม่แต่ไปดูในไอจีเขาเขาไม่ตามกันเลยนะ
เขาไม่ตามกันใช่ไหม คน แล้วเล่นทำไม แล้วเล่นทำไมเธอ
เขาก็ต้องเปิดเขาก็เป็นเขาก็เป็นนักด่าว

ถึงแบบพี่ป๋ออย่างนี้เหรอไม่ตามใครแต่ว่าลงรูปตัวเองให้คนมาตามเขาฝ่ายเดียว
อ๋อโอเคติดสื่อสารด้านเดียว
ไปสืบไงถ้าเกิดเขาไปตามใครสักคนแสดงว่าคนนั้นต้องมีความสำคัญ
แต่เขาก็ไม่ตาม ก็จะมีหลายไอจี อ๋อเหรอเขาบอกว่าแล้วก็ไม่มีอะไร พี่เหมียว
จริงแล้วส่วนพี่คนนั้นก็แบบว่าเหมือนแบบว่านางบอกนางไม่รู้จัก
แล้วก็เพราะเราไม่ใช่เพื่อนกันส่วนกับพี่คุณหรออย่างที่เราบอกไม่มีอะไรกัน
เป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่มีมาจีบทั้งสิ้นเขาก็น่ารักกับทุกคนหรือเปล่า
คุณตอนแรกก็มีข่าวกันบอกไม่ใช่แล้วแล้วคนนี้ก็ไม่ใช่นะ

เป็นพี่ชายของทางคุณคริสใช่ไหม

คุณคิดมีพี่สาว ก็ใช่เป็นพี่สาวพี่หรือน้อง
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันป่ะหรืออีกคนนึง เป็นเจรงกับคุณใครอะก็มีคริสเหรอ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือเปล่าหรือคนในญาติ
ลูกชายคนเดียวไม่ใช่เหรอ อ๋อแต่พี่น้องของคุณบุญชัยมี
พี่น้องพี่น้องของคุณบุญชัยเขาก็มีอยู่
พี่ลูกน้องกัน อันนี้ดูคลุมเคลือมาดูแบบชัด

สองศูนย์หนึ่งแปด จะเป็นใครนั่นแน่นอน
เดินทางไปต่างประเทศเจอร้านร้านหนึ่งนะคะ

แล้วก็แคปชั่นว่าอันนี้ฮา
เจอคุณทุกที่จริงนะมาเกาะ
ไทยพาก็สะพานเนี่ยนะย่าน

แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าดูดิเวียดูดิดูชื่อร้านดิ

เขินนะแต่คือช่วงนี้เขาดังจริง
ผมยอมรับโผล่ไปที่ไหนทุกที่ก็เจอ

จะฟังเพลงก็เด้งขึ้นมา

เราจะไม่เบียดเบียนเรื่องงานการของกันและกันนะ

เหมือนเราเข้าใจในช่วงเวลาที่น้องทำงาน

เราต้องทำงานเพราะผู้ใหญ่ให้โอกาสเรา
เราต้องทำงานให้เขาเต็มที่

เจมันพูดเยอะไง

อยากให้เห็นทั้งคู่ทั้งน้องณเดชนน้องยายารักกันไง
เพราะมันน่ารัก จิ้นน่ารักมาก แน่นอน

ถึงเขาไม่ใช่แฟนฉันก็ว่าเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
แบบว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบว่า อ่าเนี่ยเขาก็คู่นั้นเขาก็รัก

ก็เหมือนคนอยากเห็นคุณแม่กับพี่หนุ่มแหละ

เดี๋ยวพ้อยมาด่าผมไม่ได้นะผมบอกให้นะ

เร็วอีรถอีชั่ว เอางี้

เขาออกมาลุยทางคุณอุ๊บวิริยะ
คือก่อนหน้านี้คุณอุ๊บวิริยะเนี่ยได้มีการออกมาวางระเบิดนะ
บอกว่าจริงแล้วบทหมื่นเรื่อง
หมื่นเรือง ของปั้นจันที่ปั้นจันเล่น นะฮะในบุตร

เป็นของเพชรธกิจเล่น

โดดคิวชอบเทคิวไม่มา
อะไรอย่างนั้นวันอย่างนั้นทางพ่อก็เลยออกมาโวยเลยนะฮะ

ชี้แจงดีกว่านะ เออบอกเข้าใจ ชี้แจงชี้แจง พ่อขึ้นเลยแหละ

ทางผู้จัดก็ได้มาบอกว่าจะให้เล่นละครอีกเรื่องหนึ่ง

แต่ถึงเวลาเราเองกลับไม่มีคิว

ต้องถ่ายแก้วกุมพันธ์ นะฮะแล้วก็ไม่ได้โดน
อมรับไม่ได้มีปัญหาหรือว่าถูกเท
นะฮะแต่ขอเถอะต่างคนต่างอยู่

บุญคุณมีก็ทดแทนกันมากแล้ว

เพื่อเงินหรือเพื่อผลประโยชน์หรือไง
คนนอกไม่รู้อะไรอีกเยอะ
เท่ากับที่ตัวพ่อเองรู้
ที่รู้อะไรอะไรอีกเยอะในเวลา เก้าถึงสิบ
ปีที่ผ่านมาที่พ่อรู้แล้วก็ ตอนนี้ทนไม่ไหวจริงๆ

พ่อพูดว่าไงรู้ไหมบอกพ่อบอกว่าไม่ติดที่ผู้ใหญ่ขอไว้
ผมเล่นไปแล้ว ผมเล่นไปแล้ว โอโหสิกรรมให้กันเถอะครับ ตีเนาะ ตีดิ
พอเถอะแก่กันแล้วรอเอาไว้เผาผีกันดีกว่าไหม
ทั้งที่คุณเองเคยประกาศว่าไม่ต้องมาเผาผีกันหรือว่าจะเอาไง
พ่อก็นักเลงเนอะ

เขาหมดสัญญาแล้วเขาไม่ต่อเท่านั้นแหละเรื่องของเรื่องแหละ

แต่พ่อเขาก็บอกว่าบุญคุณมันก็ชดใช้กันไปหมดแล้ว
คือถ้าเซ็นช่องเรื่องละครก็ต้องเป็นเรื่องของช่อง
แต่ว่ารับงานอื่นอะไรมีผู้จัดการดูแต่ก็ไม่ใช่เป็นผู้จัดการที่ที่ทำคิวให้นะ

ผู้จัดการหักกันกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้
ก็มี ทำงานเด็กทำงานได้ร้อยหนึ่งนะบางทีผู้จัดการหักไปห้าสิบบาท แล้วแต่บางคน
ใช่ไหมล่ะ ให้เขาหักไปเถอะอันนั้นก็ไม่รู้

เดชเด่นคุณไอ้อ้วน มีภาพเสียวซีดอย่างนี้ ทำไม
ล่อเด่นคุณฉันไปถ่ายละครกับมัน
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ตายแล้วเจอ